เริ่มปีศักราชใหม่มา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีโปรแกรมการแข่งขันให้แฟนๆกีฬาได้ดูกันเพียบ
ก็ยังมีอีกหนึ่งทวนาเมนต์นั่นก็คือไทยลีกนะคะ
ก็จะเปิดฉากกันวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
และปีนี้เนี่ยมีเรื่องราวใหม่มิติใหม่นะครับให้แฟนบอลนั้นได้ติดตาม
เพื่อให้การชมการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกหนึ่งรวมทั้งไทยลีกสองนั้นสนุกมากขึ้นด้วยนะครับ
เริ่มจากการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบ นะคะ
ทางบริษัทไทยลีกจำกัดในฐานะองค์กรจัดการแข่งขัน

ก่อนหน้านี้เนี่ยมีเป็นเอามาใช้แล้วแต่ว่าเป็นการทดลองใช้ในฤดูกาลที่ผ่านมา
โดยได้ทดลองระบบตรวจสอบความเสถียรของสัญญาณ
รวมถึงจุดติดตั้งกล้องจากสนามต่างๆด้วยนะคะ
แล้วก็พบว่ายังมีบางสนามที่ยังต้องการการปรับปรุงเพิ่มเติมนะคะ
ซึ่งกระบวนการทั้งหมดจะดำเนินเสร็จดำเนินเสร็จสิ้นไปแล้วตั้งแต่วันที่ สามสิบ ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ก็เลยทำให้ในปีหน้าจะได้เห็นการแข่งขันที่ยกระดับมากขึ้นจากเดิมอย่างแน่นอนค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งมิติที่น่าสนใจนะครับก็คือการที่บริษัทไทยลีกปรับระบบการเลื่อนชั้นของศึกไทยลีกสองขึ้นมาสู่ไทยลีกหนึ่ง
โดยทีมอันดับ สาม จะเจอกับทีมอันดับ หก ในรอบแรก และอันดับ สี่ เจอกับทีมอันดับ
ห้า หาผู้ชนะเพียงแค่ทีมเดียวนะครับขึ้นไปเล่นในหลีกสูงสุดต่อไป
แต่ว่ามันไม่ได้เข้มข้นแค่ไทยลีกสองเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าในฤดูกาล สองพันยี่สิบ จะเป็นฤดูกาลที่สโมสรในไทยลีกหนึ่งก็ขับเคี่ยวเหมือนกัน
นั่นก็หมายความว่าจะมีสโมสรจากประเทศไทยได้เล่นในรอบแบ่งกลุ่มเพิ่มมากขึ้นอีกอย่างน้อยหนึ่งทีม
ก็จะทำให้การขับเคี่ยวของฟุตบอลลีกแล้วก็ฟุตบอลถ้วยในรายการต่างๆมีเพิ่มมากขึ้น

จะได้รับโคต้าไปแข่งขันฟุตบอลอาเซียนคลับแชมเป็นชิพ สองพันยี่สิบ
ซึ่งมีเงินรางวัล เก้า ล้านบาทนะครับ
โดยจะแข่งขันกับสโมสรชั้นนำจากทั่วอาเซียน
ไม่ว่าจะเป็นทีมจากเวียดนามนะครับอินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็เมียนมา
และจะคัดเลือกทีมที่แข็งแกร่งที่สุดที่จะไปถึงแชมป์รายการนี้นะครับ
นอกจากนี้นะคะ ตลาดซื้อขายนักเตะของไทยลีก สองพันยี่สิบ นะคะ
ก็จะเปิดแล้วก็ปิดเร็วขึ้นหนึ่งสัปดาห์จากฤดูกาลที่ผ่านมานะคะ
ที่อยู่ในลิสต์มาเสริมทัพให้เร็วขึ้นกว่าเดิมค่ะ
รวมถึงมีเหล่าบรรดานักเตะชื่อดังนะคะที่มาค้าแข้งในไทยลีกดังเช่นทุกปี
ก็เลยต้องดูว่าจะมีนักเตะคนไหนนะคะที่เข้ามาเสริมทีมในแต่ละทีม
ก่อนที่ตลาดซื้อขายในรอบแรกจะปิดลงค่ะ
ปี สองพันยี่สิบ เป็นปีที่ทางรัฐบาลประกาศลดการใช้พลาสติกตามร้านสะดวกซื้อนะครับ
ก็ได้มีการเริ่มงดใช้ถุงพลาสติกกันแล้ว
ดังนั้นในปี สองพันยี่สิบ นะครับก็มีสโมสรผลิตชุดแข่งจากขวดพลาสติกครั้งแรก
ผลิตชุดแข่งด้วยเส้นใยพลาสติกนะครับจากขวดน้ำ สิบสี่ ขวด
เพื่อลดปัญหาขยะพลาสติกล้นเมืองที่หลายประเทศ ทั่วโลกนะครับ
รวมถึงไทยกำลังเผชิญก็ถือเป็นอีกหนึ่งมิติใหม่นะครับ
ของศึกไทยลีกที่กำลังจะเปิดฉากขึ้นครับ
ช่วยกันรักษาโลกแม้กระทั่งวงการกีฬาก็ช่วยเช่นเดียวกันนะคะ